อีกหนึ่งรายการครับสำหรับเรือนะครับประธานสหพันธ์เรือกัญเชียงเอเชียก็เดินทางมาชม
การแข่งขันเรือกัญเชียงชิงแชมป์เอเชียพร้อมกับชื่นชมสนามแห่งใหม่ว่า
จะกลายเป็นสนามชั้นนำในอนาคตนะครับโดยนายหวังฉือครับ
ประธานสหพันธ์เรือกัญเชียงเอเชียเดินทางมาชมการแข่งขันแล้วก็ทดลองสนามแข่งขันด้วยตัวเอง
ระบุนะครับว่าศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายของเมืองไทยออกแบบได้ดี
ตอนนี้นะครับแม้ว่ายังไม่สมบูรณ์แต่ว่าเมื่อสนามเสร็จสมบูรณ์
ก็จะกลายเป็นหนึ่งในสนามที่ดีสุดในเอเชียแน่นอน ในหวังฉือก็บอกเพิ่มเติมว่าข้อดีของเมืองไทยคือเรื่องของสภาพอากาศ
ที่ค่อนข้างแจ่มใสตลอดทั้งปีอาจจะร้อนไปนิดนึงนะครับหรือว่าบางช่วงมีฝนตกบ้าง
แต่ภาพรวมแล้วสามารถทำการฝึกซ้อมหรือว่าแข่งได้ตลอดทั้งปีเป็นข้อดีของสนามแห่งนี้
ส่วนนาวาโทปีชาพ่วงไพโรธครับรองเลขาสมาคมนะครับของเรือพายก็บอกว่า
สนามใหม่ที่สร้างมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็จัดการแข่งขันระดับนานาชาติไปแล้ว
กระแสตอบรับจากทีมต่างชาติถือว่าดีทีเดียวครับ
จากกระแสการตอบรับของนักกีฬาและผู้ควบคุมทีม ได้กล่าวชมถึงสนามของเราที่มีความพร้อม
สนามนี้ตอนนี้เฟสหนึ่งได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเฟสสองได้ดำเนินกำลังดำเนินการก่อสร้าง
ซึ่งมีหลักๆก็จะเป็น โรงอาหารสาธารณูปโภคภายนอกรุพันธ์นะครับ
ส่วนในเฟสที่สามจะเป็นสนามแคนูสลาลอม ซึ่งตอนนี้เราได้รับงบประมาณ
จากงบบูรณาการของจังหวัดระยองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็อยู่ระหว่างการออกแบบ
ซึ่งหลังจากที่สนามสลาลอมเสร็จแล้วจะเป็นสนามที่ครบวงจรของกีฬาเรือพายนะครับ
ซึ่งจะสามารถจัดได้ทั้งทุกสหพันธ์ที่เราดูแลอยู่ทั้งเรือกันเชียงเรือแคนูคายัก
เรือคนูสลาลอมและเรือดากอนโบทนะครับและเรือยาวประเพณีของไทยด้วย
เดี๋ยวย้ำมาหน่อยนะครับการแข่งขันเรือกันเชียงชิงแชมป์เอเชียจะจัดกันระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด กันยายนนี้ครับ ครับ